เปิดปากกับภาคภูมิ คือตอนที่หนูขับมาหนูเห็
หนูกับคนขับไม่ได้มีการพูดคุยกันเลย

ก็ไม่ได้มีการติดต่อหรือพูดคุยกันนะคะ
แล้วเขาก็เงียบหายไป

วันนี้เราจะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น

ลูกสาวกับสามีของผู้ที่เสียชีวิต

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันล่วงเลยมากว่าห้าเดือนนะครับ
นี่เราได้รับอนุญาตจากทางลูกสาว
แล้วก็สามีของผู้ที่เสียชีวิตนะครับ
ในการที่จะเปิดภาพจากกล้องวงจรปิดในวันเกิดเหตุวันนั้น
นี่คือเหตุการณ์เมื่อยี่สิบแปดมิถุนายนที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมครับ

เปิดประตูมาจักรยานยนต์ที่เขาขี่มาตามทางเนี่ย
ถูกประตูเข้าไปเนี่ยล้มคว่ำ

แล้วก็ลูกเป็นหลานของผู้ตายนะฮะ
แปดขวบแล้วก็ผู้ที่เสียชีวิต

แต่หลังจากนั้นคดีมันไม่คืบหน้า
พยายามจะคุยกับคนที่ขับรถที่ก่อเหตุ
ก็มีดาบตำรวจที่บอกว่าเป็นเจ้านายเป็นนายจ้าง

ลูกสาวผู้ตายบอกว่ามันไม่คืบหน้าจริง

ใครจะชดใช้เยียวยาและให้ความเป็นธรรม

ก่อนจะไปร้องขอความช่วยเหลือกับทางเพจ

ล่าสุดวันนี้ เขาได้คุยกันอีกครั้งหนึ่ง
แต่ดูเหมือนว่าก็ยังไม่ชัดเจน

เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยเชิญมาพูดคุยกันหน่อยนะฮะ
เพื่อที่จะได้ช่วยถาม
ถึงเรื่องความเป็นธรรมให้กับทางครอบครัวนี้ด้วย
แขกรับเชิญของผมในรายการสามท่านนะครับ

ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอด
สวัสดีครับสวัสดีคุณพ่อสวัสดีน้อง
นะฮะสวัสดีคุณเอกพบครับ สวัสดีครับพี่อุ๋ย
ก่อนอื่นต้องแสดงความเสียใจด้วยนะครับ

ขออนุญาตคุณพ่อขออนุญาตน้องนะ

ที่เราอาจจะต้องพูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
แล้วก็ภาพในวันเกิดเหตุ
จะได้อธิบายเรื่องราวกันเนาะนะครับ
คุณเอกพบก็ช่วยเหลือมาตลอด
เมื่อสักครู่ก็เพิ่งไปกระทรวงยุติธรรมมาใช่ไหม

เพราะว่าไปดูในเรื่องข้อกฎหมายที่จะเอาผิด
ในส่วนของผู้ที่ละเมิดทำให้คุณแม่เขาเสียชีวิตนะครับ

ซึ่งเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการกระทำความผิด
ครับคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย

ส่วนหนึ่งก็คือรถส่งน้ำแข็งคันนั้น
ไม่ได้ต่อพรบไม่ได้ทำพรบเอาไว้
ความคุ้มครองสำหรับผู้ที่เขาสูญเสียก็เลย ไม่ได้รับเลย ไม่ได้รับ
ซึ่งความจริงแล้วต่อให้ได้หรือไม่ได้เนี่ย ครับ
มันก็คนละส่วนกับคนก่อเหตุ คนละส่วนครับ
คนที่ก่อเหตุเอง ก็ยังไม่ได้คุยกันแบบจริงจังกันเลยใช่ไหมคุณพ่อน้อง
น้องนิว ใช่ค่ะไม่เคยหลังจากเกิดเหตุนิวไม่เคยเจอเขาค่ะ
ไม่เคยเจอเขาไม่ได้มีการติดต่อเข้ามาจะขอพูดคุยในเรื่องนี้ค่ะ
ณวันนี้ก็แค่ได้คุยแต่ก็ยังไม่ได้เจอ ก็ล่าสุดก็คือได้คุยในในรายการเมื่อเช้านี้
ที่เขาโทรเข้ามาแค่นั้นค่ะแล้วก็ยังไม่มีอะไร
เดี๋ยวจะถามความคืบหน้ากันก่อนอื่นขออนุญาต เล่าให้เราฟังหน่อย
วันเกิดเหตุที่แถวไหนนะฮะ อ่าในหมู่บ้านเลยค่ะซอยลาดกระบังสามสิบหกค่ะ
ก็คือนิวจะไปทำงานตอนเช้าค่ะก็คุณแม่ก็ขอติดรถไปด้วยจะไปลงปากซอย
ก็พอออกมาค่ะพอไปถึงตรงจุดที่เกิดเหตุ
คือนิวอะเห็นตอนที่ขับแล้วมองตรงไปเห็นว่ามีรถกระบะจอดอยู่ซ้ายมือ
พี่พี่ขออนุญาตเปิดภาพตรงนี้นะ อ่า ได้ค่ะ
นี่คือรถส่งน้ำแข็งใช่ไหมใช่ค่ะ
ก็จอดซ้ายมือ ค่ะนิวเห็นว่ามีรถอยู่ซ้ายมือ
แต่ว่านิวคิดว่าเขาจอดเฉยนิวก็เลยขับมา
แล้วพอนิวไปถึงพอรถนิวอยู่ถึงช่วงกลางอะค่ะ
กลางคันของนิวอยู่ตรงประตูเขาอะประตูเขาก็เปิดมาชน
แล้วรถก็เลยเสียหลักล้มคว่ำอยู่กลางถนนใช่ค่ะ
ซึ่งน้องนิวใส่หมวกกันน็อก ใช่ไหม ใช่ค่ะ

อายุแปดขวบค่ะน้องใส่ใส่หมวกไหม
ไม่ได้ใส่ค่ะแต่ว่าน้องอยู่ข้างหน้าทำให้เวลาล้มไปคือนิวอยู่อยู่ข้างหน้าพอดีค่ะ
มีกันกันเขาไว้แต่ก็มีถลอกค่ะมีถลอก
คุณแม่อายุห้าสิบแปดใช่ค่ะไม่ได้สวมหมวกกันน็อกก็เลยล้มล้มค่ะ
แล้วก็กระแทกไปค่ะนะฮะสุดท้ายคุณแม่เป็นยังไงนะอาการ
คุณแม่ก็คือพอหลังจากที่ล้มไปอะค่ะภาพตอนนั้นที่หันไปเห็นคุณแม่ก็คือ
นอนลืมตาค้างแล้วก็มีน้ำตาไหลแล้วก็
หัวแตกแบบมีเลือดนองอยู่ที่ถนน ค่ะ อืม
แล้วก็มีรถพยาบาลมารับไปแล้วก็
ร่างกายคุณแม่ก็ไม่ได้ตอบสนองเลยตั้งแต่วันนั้นนะคะ

แต่ว่าคุณแม่ก็เสียวันที่สามสิบเพราะว่าในระหว่างวันที่ยี่สิบแปดถึงสามสิบเนี่ย
คือ ร่างกายคุณแม่ค่ะไม่ว่าจะเป็นความดัน
หรือว่าการเต้นของหัวใจเนี่ยจริงมันตกลงมาตลอด
แต่ว่าทางคุณพ่อค่ะคือไม่อยากจะเสียคุณแม่ไป
เราคิดว่าอาจจะมีความหวังเราก็เลยให้หมอให้ยากระตุ้น
ถ้าเกิดว่าความดันตกก็ให้หมอฉีดยาถ้าเกิดว่าคุณแม่หัวใจหยุดเต้นให้หมอปั๊ม
เราบอกโรงพยาบาลไว้แบบนี้เขาก็ทำตามนั้นจนแบบ
พอไปสแกนสมองแล้วรู้ว่ามันมีโอกาสรอดน้อยแล้วณตอนนั้นนะคะ
ก็คือเหมือนกับว่าเขาบอกว่าในสมองเนี่ย
กระโหลกแตกแล้วกระดูกที่แตกเข้าไปทิ้มในเนื้อสมอง
แล้วก็มีเลือดออกเป็นหย่อมตามแต่ละชั้นของสมอง
คือมันผ่าไม่ได้แล้วอะค่ะ ก็เลย
ตัดสินใจ ค่ะคุณพ่อก็ต้องเป็นคุณพ่อตัดสินใจ
ตอนนั้น เป็นยังไงบ้างคุณพ่อวันนั้น
กลัวเขาจะทรมานนะครับจริงๆแล้ว ถ้าเขาอยู่
คุณหมอก็บอกแล้วถ้า ถ้าจะผ่า เปอร์เซ็นต์รอดก็แง่ยี่สิบ
ถ้าผ่ามาแล้วก็เป็นเจ้าหญิงนิทาก็เลยอืมผมกลัวเขาจะทรมาน
ก็เลยบอก หมอปล่อยครับคือปล่อยไปให้เขาไปเถอะ
ถ้าอยู่ก็ทรมานเขา คุณแม่ก็คือภรรยาคุณพ่อเนี่ย
ก็เสียชีวิตเมื่อสามสิบมิถุนายน สามสิบประมาณสี่หรือห้าทุ่ม
ทุ่มค่ะก็คือพอคุณพ่อไปคุยกับทางโรงพยาบาลตอน
บ่ายโมงว่าโอเคยอมที่จะไม่ต้องกระตุ้นยาแล้ว
ถ้าอะไรตกก็ปล่อยตกไปเลยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ทางพยาบาลเขาก็ตามนั้นแล้วก็หลังจากนั้นพอสี่ทุ่มอะค่ะ
เขาก็โทรมาหาหนูว่าตอนนี้ความดันวัดไม่ได้แล้วนะ
ก็คือหมายถึงว่าถ้าความดันวัดไม่ได้เนี่ย
อีกสักพักหัวใจจะหยุดเต้นแล้วใช่ค่ะ
หลังจากนั้นก็มีพิธีศพอะไรเรียบร้อยใช่ไหมฮะ ใช่ค่ะ
คือทุกผู้ชมครับที่ที่ผมไล่เลี่ยงเหตุการณ์
แล้วก็ได้ถามกันถึงเรื่องของวันที่เกิดเหตุ
ว่าใครไปกับใครอะไรยังไงใส่หมวกกันน็อกหรือเปล่า
ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องที่รถคันนั้นเปิดประตูออกมานะฮะ
คือต่อให้เขาจะใส่หมวกไม่ใส่หมวกกันน็อกอะไรยังไงเนี่ย
เรื่องการขับรถแล้วเปิดประตูออกมาแล้วมีรถคนอื่นเข้ามาชน

คือยังไงทางคดีเนี่ย มันก็ถือว่าผิดอยู่แล้วใช่ไหม

ตำรวจแจ้งข้อหาคนขับรถกระบะแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะก็ทราบจากทางทางตำรวจที่รับผิดชอบคดี

เขาก็แจ้งข้อหาประมาททำให้ผู้อื่นเสียชีวิต
ประมาททำให้ผู้อื่นเสียชีวิตเสียชีวิต
ตอนที่เกิดเหตุเนี่ย
เห็นเขาคือเสื้อสีแดงส้ม วิ่งลงมาดู ค่ะ

หลังจากนั้นแล้วได้คุยอะไรกันอีกไหมฮะ
เกี่ยวกับเรื่องของการรับผิดชอบ
การเยียวยาชดใช้อะไรต่าง

ในดาบเขาก็มา มามาคุยกับเราอยู่ ใช่ค่ะ
ตอนตอนที่วันเกิดเหตุเนี่ยเขามาตอนนั้นเลย

ก็คือนายจ้างของคนขับรถ ใช่ค่ะ

ก็มีคุณตำรวจท่านนั้นเข้ามา

เป็นลูกพี่ของคนที่ทำให้เกิดเหตุเนี่ยค่ะ

จากวันนั้นผ่านมาถึงวันนี้

ในการที่จะช่วยเหลือว่ารับผิดชอบ
ถ้าไม่ไม่ใช่ทางคดีอาญาในการชดใช้เยียวยาต่างเนี่ย มันเราเราได้รับความชัดเจนยังไงบ้างฮะ
ไม่มีค่ะเพราะว่ามีแต่หนูที่เปิดประเด็นไปจะพยายามคุยกับเขาในเรื่องนี้
แต่ว่าเหมือนเหมือนล่าสุดที่ถ้าตามที่เขาพูดจากความรู้สึกของเขาคือ
เขาบอกว่าจำนวนเงินที่หนูเสนอเขาไปมันมากเกินไป
เขาจ่ายไม่ไหวเขาก็ไม่รู้จะต่อลองยังไงเขาเลยเลือกที่จะไม่คุยกับหนู
แต่ในมุมของหนูหนูพูดตามตรงเลยว่าตัวเลขที่หนูพูดกับเขาไปคือหนึ่งล้านบาท
โดยที่หนูรู้ว่าเขาไม่จ่ายหนูอยู่แล้วหนึ่งล้านบาท
แต่หนูรู้ว่าการที่หนูโยนไปเนี่ยเขาต้องต่อรองกับหนู
หรือเขาต้องมาพูดคุยกับหนูแต่อันนี้พอหนูโยนไปหนึ่งล้านแล้วเขาเงียบหายไป
พอวันนี้ที่มีโอกาสได้พูดกันเนี่ยเขามาพูดว่า ตัวเลขที่หนูโยนไปมันมากเกิน
เขาไม่รู้จะต่อลองยังไงเขาเลยเลือกที่จะเงียบไป
เขาก็คือคุณดาบตำรวจตำรวจท่านนั้นใช่ค่ะ
ที่บอกว่าเป็นนายจ้างของคนขับรถกระบะ
ค่ะเพราะว่าหนูจะไม่สามารถติดต่อกับใครได้
ไม่ว่าจะเป็นที่หนูทราบว่าภรรยาเขาเป็นเจ้าของรถ
หนูพยายามคุยกับเขาเพื่อจะขอติดต่อกับเจ้าของรถโดยตรงซึ่งก็คือภรรยาเขา
เขาก็ไม่ให้หนูติดต่อเขาเคยให้เบอร์มาเป็นทนายท่านหนึ่ง
ที่บอกว่าจะเป็นคนที่เข้ามาคุยกับหนูในเรื่องนี้
แต่พอหนูโทรไปเนี่ยคุณทนายคนนั้นเนี่ยเขาบอกหนูว่า
เออเขายังไม่รู้เรื่องเลยนะเขาอะติดธุระอยู่ที่อื่นเนี่ย
เขายังไม่ได้คุยกับชนะชัยคนที่ทำให้เกิดเหตุเนี่ยค่ะ
ยังไม่ได้คุยเลยว่ารายละเอียดเป็นยังไงเขายังไม่ได้เข้ามาดูคดี
เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยชนะชัยคือคนขับรถ
ใช่ไหมดาบตำรวจสอนอรัฐกระบังเนี่ย
คือนายจ้างค่ะที่เป็นเจ้าของร้านน้ำแข็งค่ะ
และรถกระบะคันนั้นเป็นชื่อของเมียของดาบ ค่ะ
ก็เลยพันกันอยู่สามคนนี้นะคุณเอกพบ ใช่ครับ
ซึ่งความจริงแล้วใครต้องเป็นคนรับผิดชอบเยียวยาหรือว่าชดใช้ต่าง
คือคนรับผิดชอบในเรื่องคดีอาญาเนี่ยแน่นอนต้องเป็นคนขับรถกระบะ
ก็คือชนะชัย ชนะชัยคดีอาญาชนะชัยรับไปเต็มเต็ม
ลูกจ้าง ลูกจ้างส่วนในเรื่องของการละเมิดเนี่ย
ต้องชนะชัยด้วยแล้วก็นายจ้างด้วย
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คงเป็นเรื่องของภรรยาของในดาบตำรวจท่านนี้นะครับ
จริงเนี่ยดาบตำรวจท่านนี้ อาจจะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
หรือ เพราะหลายคนถามว่าเอาแล้วไปเกี่ยวอะไรกับดาบเขา
คืออย่างนี้ครับพอดีที่รายการเมื่อสักครู่ของพี่หนุ่มเนี่ย
ดาบเขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นเจ้าของร้านน้ำแข็งแห่งนี้
นั่นแสดงว่าเขาก็ต้องมีส่วนเกี่ยวข้องด้วย
คือหนึ่งชนะชัยคนขับรถ
เจ้าของรถคือภรรยาดาบเป็นชื่อภรรยาดาบด้วยครับก็ต้องโดนด้วย
ในฐานะที่นายดาบเนี่ยเป็นเจ้าของร้าน
เพราะฉะนั้นชนะชัยเป็นลูกจ้างของร้านนี้

เขากำลังขับรถไปส่งน้ำแข็งเพราะฉะนั้นในเรื่องของการละเมิด
เจ้าของหรือว่านายจ้างต้องมีส่วนร่วมรับผิดด้วย
นะครับอันนี้หลายคือหลายคนพี่น้องประชาชนยังยังสงสัยนะครับ
ก็คือท่านลองนึกเรื่องนี้มันเกิดขึ้นกับคนทุกคนได้เสมอ
ท่านลองขับมอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านเนี่ยจะไปปากซอยขับขับอยู่
เจอรถกระบะจอดอยู่ข้างทาง
พอท่านขับผ่านปุ๊บเขาเปิดประตูมาชนท่านกลางลำรถ ปึ้

พอล่วงไปเสร็จปรากฏว่าท่านไปที่โรงพยาบาล
สิทธิ์บัตรทองก็ยังใช้ไม่ได้พี่อุ๋ย

เพราะว่ากรณีที่เกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์เนี่ย
เขาให้ใช้พรบก่อนลำดับแรก

ถ้าเกิดเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์รถจราจรอย่างเงี้ย

กรณีนี้ปัญหามันเกิดจากอะไร
รถกระบะเนี่ยไม่ยอมต่อพรบ.
พอไม่ต่อพรบเสร็จปุ๊บบัตรทองไม่จ่ายก็ต้องมาไล่เบี้ย
เอาจากพรบแล้ว มันก็เลยทำให้ดาบตำรวจท่านเนี้ย
ก็ต้องเข้ามาตอนรักษาก็ต้องมาดูแลในเรื่องของสามหมื่น
บาทแรกเนี่ยพอคุณจ่ายเสร็จปุ๊บปรากฏ
ถึงเวลาแล้วผู้ป่วยคุณแม่น้องเขาเสียชีวิต
พอเสียชีวิตปุ๊บถ้าท่านมีการต่อพรบตรงนี้เนี่ย
พรบเขาก็จะเยียวยาชดเชยตรงนี้มานะครับ

ส่วนคนชนธนชัยจะเยียวยาเท่าไหร่

ส่วนนายจ้างเนี่ยในฐานะที่
คุณใช้ให้เขาขับรถไปส่ง น้ำแข็งแล้วเขา เกิดการทำประมาท ครับ
เปิดไปอย่างเงี้ยคุณก็มีส่วนรับผิดในฐานะที่มันละเมิด
เขาด้วยก็จะเยียวยาเท่าไหร่ก็ว่ามาแต่กรณีที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ย
มันไม่เกิดขึ้นเลยเพราะพรบก็ขาดชนะชัยอ้างไม่มีตังค์
ดาบตำรวจก็บอกว่าเอ่อไม่ เยอะไปไม่มีเหมือนกัน เยอะไป
ทำให้ห้าเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ผู้เสียหายเนี่ย
เขาไม่ได้รับการเยียวยาใดเลย โอ้โห เอาวันนี้
ได้คุยกับทางชนะชัยแล้วก็ดาบเขา ค่ะแต่เป็นการคุยทางโทรศัพท์ใช่ไหม
ค่ะแล้วก็ไปยื่นเรื่องที่กระทรวงยุติธรรมด้วยครับ
เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้านะฮะเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าเดี๋ยวมาคุยกันต่อว่า
เออพอมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมันห้าเดือนกว่าแล้วอะ
แล้วความคืบหน้าทางคดีณขณะนี้ไปถึงชั้นไหนแล้วด้วยเนี่ย

เปิดปากกับภาคภูมิคุณผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของ
คุณพ่อแล้วก็น้องนิวที่ต้องสูญเสียคุณแม่อย่างที่เราคุยกันเนี่ยนะฮะ
คือผมอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยฟังตรงนี้ให้ชัดหน่อยนะครับว่า
หลังจากที่ คุณแม่ก็คือคุณแม่ติ้งค่ะ
ได้เสียชีวิตไปเนี่ย ความลำบากที่เกิดขึ้นกับครอบครัวนี้เนี่ย
มันเกิดอะไรยังไงขึ้นบ้าง เดี๋ยวหลายท่านอาจจะมีคำถามในใจว่า
เฮ้ย อะไรทำไมเรียกหนึ่งล้านคือ ชีวิตคนกับมูลค่าของเงินเนี่ย
เปรียบเทียบกันไม่ได้หรอกแต่คำถามคือว่า
ทำไมเรียกตรงนี้หนึ่งล้านอ่าหรือความลำบากที่เกิดขึ้นกับครอบครัว
จากการสูญเสียคุณแม่ไปเนี่ย มันเกิดอะไรกับครอบครัวบ้างน้องนิว
ค่ะคือจะต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าไอ้ตัวเลขหนึ่งล้านเนี่ย
ที่นิวคุยกับทางพี่เขาอะนิวรู้อยู่แล้วว่า
มันไม่เกิดขึ้นหรอกที่เขาจะมาจ่ายนิวหนึ่งล้าน รู้ว่าเขาไม่ให้หรอก
มันไม่ได้หรอกแต่ว่าโดยที่เขาไม่เปิดประเด็นอะไรกับนิวเลย
อืมนิวก็เลยเปิดประเด็นแล้วก็โยนตัวเลขไปเลยถ้าคิดว่าถ้าเขาจะต่อลองอะ
เดี๋ยวเขาก็คงพูดกับนิว คือเขาไม่เปิดประเด็นเลยหมายถึงว่าตั้งแต่แม่เจ็บ
อ่าจน แม่เสียชีวิตจนผ่านมาเรื่อยเรื่อยห้าเดือนกว่าที่เขาบอกว่า
คนขับรถไม่ต้องคุยหรอกไม่ต้องคุยหรอกให้คุยกับ
ดาบที่เป็นเจ้าของร้านน้ำแข็งเนี่ยค่ะเขาไม่เคยพูดเรื่องเงิน
เรื่องเยียวยาเลยอย่างเงี้เหรอ ไม่เคยเปิดประเด็นกับนิวเลย
มีแต่นิวที่พูดกับเขาว่าเดี๋ยวหลังงานไว้อะไรแม่
พี่มาแล้วเดี๋ยวเราคุยกันหลังจากจบงานนะอืมอ่าพอนิวบอกวันนั้นปุ๊บ
เขาก็ส่งผลโควิดมาว่าโอเคเขาเป็นโควิดนะเขามาไม่ได้
เดี๋ยวไว้คุยกันวันหลังอ่าแล้วเขาก็เงียบไปพอเขาเงียบไป
ก็เลยเปิดประเด็นไปเลยว่างั้นไม่ต้องเจอกันแล้วเดี๋ยวคุยกันในไลน์ก็ได้
อันนี้คือไลน์คุยกัน ใช่ค่ะเดี๋ยวคุยกันในไลน์ก็ได้แล้ว
นิวก็คุยกับเขาแล้วนิวก็โยนตัวเลขไปล้านหนึ่งคือนิวโยนไป
โดยที่นิวรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วว่ามันไม่เป็นอย่างนั้นหรอกแต่เพื่อที่จะให้มันเกิดบทสนทนาในการพูดคุยกันได้แล้วว่ามันควรจะอะไรยังไงเท่าไหร่อันนี้ คือประเด็นล้านหนึ่งที่จริงๆแล้วนิวรู้ว่ามันไม่ถึงหรอกแต่นิวแค่ต้องการจะเปิดบทสนทนากับเขานิวก็เลยโยนตัวเลขนี้ไป อ่าค่ะส่วนประเด็นที่สองที่บอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวของนิวบ้าง อืมอ่า อืม คือ การเสียแม่ไปหนึ่งคนเนี่ย มันไม่ใช่แค่เป็นเรื่องเงินทองอย่างเดียวอะค่ะพี่ ให้น้องนิว
พูดกับดาบตำรวจท่านนี้กำลังพูดกับคนที่เขาทำให้คุณแม่เสียชีวิตอะ
น้องนิวบอกเขาหน่อยว่าเป็นยังไง ผมเชื่อว่าเขากำลังฟังอยู่ ค่ะ
ก็คือนิวอยากบอกอะค่ะว่าการที่นิวเสียแม่ไปอะ
มันไม่ใช่ว่านิวสูญเสียแล้วนิวโอ๊ยเดี๋ยวนิวจะได้เงินอะ
มันมันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกค่ะเพราะว่าการเสียแม่เนี่ย
หนึ่งคือนอกจากเสียแม่ที่เป็นคนหาเงินอีกคนนึงในบ้านแล้วอะ
สภาวะในบ้านของนิวเปลี่ยนไป แม่เป็นคนที่เก่งมาก
แม่ดูแลความเรียบร้อยทุกอย่างในบ้านดูแลพ่อดูแลนิว
ดูแลหลานเป็นอย่างดีแต่พอขาดแม่ไปทุกอย่าง
ตรงเนี้ยมันหายไปหมดคุณพ่อเองสภาพจิตใจของคุณพ่อ
หลังจากที่คุณแม่เสียไปเนี่ยเดือนสองสามเดือน
หลังจากที่คุณแม่เสียพ่อหนูอะจากที่เป็นคนคุยเล่น
เวลาแม่อยู่ก็พูดหยอกแม่พูดมีคุยกันมีเวลาคุยกัน
พ่อเนี่ยเป็นอีกคนนึงไปเลยผอมนอนอยู่บ้าน
ข้าวกินมั่งไม่อยากกินบ้าง แล้วก็คือนิวเห็นแล้วนิวก็หดหูนะคะ
แม่เพิ่งเสียแล้วพ่อเหมือนมีความรู้สึกเหมือนพ่อกำลังตอมใจอะค่ะ
นิวจะต้องเสียพ่อไปอีกคนหรือเปล่ากับเหตุการณ์นี้แล้ว
ปกติพ่ออ้วนกว่านี้ อ้วนกว่านี้อีกหน่อยนึง อืม
แต่ว่าก็คือ ดูพ่อ ผอมซึมเลยอย่างเงี้เหรอ ใช่ค่ะแล้วก็
รอยยิ้มเสียงหัวเราะในครอบครัว ไม่มีค่ะแล้วก็จากที่ปกติครอบครัวดิวอะ
นิวทำงานคุณพ่อทำงานคุณแม่ทำงาน ใช่ค่ะ นิวลูกสาวคนเดียว
ลูกคนเดียวเลย ใช่ค่ะช่วยกันสามคนที่บ้านเนี่ย
เราเป็นครอบครัวหาเช้ากินค่ำอะค่ะพ่อทำงานขับวินมอเตอร์ไซค์
แม่ดูแลบ้านด้วยแล้วก็ไปทำงานเป็นแม่บ้านข้างนอกด้วย
นิวเองทำงานประจำคุณแม่เนี่ยจะรับผิดชอบดูแลเรื่องจุกจิกภายในบ้าน
ในเรื่องค่าใช้จ่ายและหนี้สินที่เป็นหนี้ครัวเรือนอะ
เหมือนประมาณว่าเรามีหนี้ธนาคารหนี้อะไรอย่างนี้ค่ะคุณแม่ทำงานมาคุณแม่ก็จ่ายในส่วนนั้น
อันนี้คือเราก็อยู่กันแบบเนี้ยค่ะ คือพ่อไปขับวินมาพอมีเงินซื้อกับข้าวเย็น
กลับมานั่งกินกันที่บ้านตอนเย็น แต่พอคุณแม่จากไปเนี่ย
คุณพ่อก็คือทำงานไม่ได้ เพราะว่าสภาวะร่างกายและจิตใจเขาไม่พร้อม
ช่วงแรกที่คุณแม่เสียเนี่ยคุณพ่อเนี่ยขาเนี่ย
นิวกำได้รอบเลย ขาไม่มีแรงแล้วก็ตัวผอมลงคือขา
คือไปจับขาพ่อเนี่ย กำมือ แล้วเนี่ยคือมัน คือพ่อ ผอม ผอมจนเล็กขนาด ใช่ ค่ะ ข้อเท้าเนี่ยมือนิวเนี่ย ใช่ค่ะ คือ เปลี่ยนมันทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วก็ตัวนิวเองก็หนักประมาณนึงที่จะต้องรับผิดชอบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอ่าหนี้ที่เป็นหนี้ที่บ้านที่เป็นหนี้ครัวเรือนที่คุณแม่เคยปกติคุณแม่อยู่คุณแม่จ่าย อันนี้นิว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

รู้เลยว่าความลำบากมันเป็นไง คุณพ่อก็แบบช่วงแรกๆหนูตื่นมาบางทีพ่อไปนั่งอยู่ห้องมืดๆแล้วเราอัฐิแม่เรายังไม่ได้ทำอะไรค่ะ
เก็บไว้พ่อก็ไปนั่งอยู่อย่างนั้นอยู่แบบมุมเขาเสียใจมากๆอะค่ะแล้วหนูก็คือแบบจนมีอยู่วันหนึ่งหนูจำได้เลยว่าหนูเปิดใจคุยกับพ่อ
เปิดใจคุยเลยเหรอว่าถ้าป๊ายังเป็นแบบเนี้ยนิวไม่ไหวนะ เพราะว่ามันก็ต้องคือนิวรู้ตัวว่านิวพูดแรงนะคะ
แต่ว่านิวพยายามอยากจะดึงพ่อกลับมาให้ นอกจากเสียแม่ไปแล้วอะ ยังมีคนที่ยังอยู่นะ
ยังมีนิว มีต้นคุณ คือไม่อยากให้พ่อแบบดำดิ่งไปตรงนั้นมาก
นิวพูดเลยว่าป๊านิวถามหน่อยป๊าเป็นขนาดเนี้ยถ้าวันนั้นเป็นนิว
หรือเป็นต้นคุณล่ะป๊าจะไม่แย่เท่านี้ใช่ไหม
แต่พอเสียแม่ไปใช่ไหมป๊าถึงต้องแย่ขนาดนี้แล้วคนที่ยังอยู่อีกสองคนล่ะ
ไม่อยู่เพื่อเขาหน่อยเหรอป๊าไม่สู้เพื่อหนูเพื่อต้นคุณหน่อยเหรออะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วหลังจากวันนั้นที่หนูคุยกับพ่อก็เหมือนพ่อเขาก็คงไม่แน่ใจเขาคง
น่าจะคิดอะไรสักอย่างเพราะว่าตอนนั้นหนูก็ไม่ไหวแล้วเพราะว่าสภาพพ่อคือ
แย่มากจริงคือหนูพยายามพูดพยายามอะไรอย่างเงี้ย
คือหนูอยู่บ้านเนี่ยหนูร้องไห้ก็ไม่ได้เพราะว่าพ่อหนูบอกว่า
อย่ามาร้องไห้ที่บ้านเพราะว่าถ้าป๊าเห็นแล้วจะทำยังไง
นิวร้องไห้ป๊าเห็นป๊าก็ร้องไห้แล้วก็กอดคอกันร้องไห้อย่างนี้เหรอ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณพ่อลูกสาวเปิดใจคุยวันนั้นคุณพ่อ
ฮึดขึ้นมาได้บ้างไหม ก็ฮึดขึ้นมานึกถึงหลานนะครับ
หลานคือถ้าถ้าขาดเราหลานก็จะจะไปอยู่กับใคร เพราะมันเขาเป็นคน
ฝากไว้ก็ยังเป็นห่วงเป็นห่วง วันนี้ก็ไม่ได้ไปโรงเรียน
ฝากเขาไว้ คุณพ่อต้องสู้นะนิวก็ต้องสู้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะกลับมา
ขึ้นกับครอบครัวนี้เนี่ย เงินเป็นสิบล้านเป็นร้อยล้านมากองตรงหน้า
เขาก็ไม่เอาหรอกกับชีวิตของคุณแม่ของเขา
รอย รอยยิ้มเสียงหัวเราะ ภรรยาของเขา
ความสุขที่มีในครอบครัวนับตั้งแต่วันที่คุณแม่เขาจากไปเนี่ย
มันหายไปทั้งหมดเลยพี่อุ๋ย ยอมอยู่กันแบบเดิม
หาเช้ากินค่ำลำบากลำบลบ้างดีกว่า อย่ามามองอย่ามาพูดเลยว่า ใช่ค่ะ
เงินล้านหนึ่งมันเยอะหรือว่ามันมาขออะไรเนี่ยมีไม่มีเนี่ย
คือ ผมเชื่อว่าดาบ หรือว่า คนขับรถ น้ำแข็ง
คันที่เกิดเหตุเนี่ยฟังอยู่ เพียงแต่ว่าจะรับโทรศัพท์
แล้วจะคุยกันหรือไม่อย่างไร แต่วันนี้เขาก็ได้คุยกันแล้ว ครับ
แต่มันก็ไม่ได้มีอะไรคืบจากเดิมเลย เดี๋ยวสักครู่กลับมานะครับ ครับ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวขอคุยเรื่องคดีหน่อยนะฮะอีกสักครู่กลับมาครับ
เปิดปากกับภาคภูมิท่านผู้ชมครับเราคุยกันต่อนะครับ
เรื่องราวหลังจากที่เกิดขึ้นสิ่งต่างนานาที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของน้องนิวแล้วก็คุณพ่อ
เลยตัดสินใจห้าเดือนกว่าแล้วเนี่ยมาขอความช่วยเหลือจากทางคุณเอกพบ

วันนี้หลังจากที่ว่าคุยกันแล้วแทบไม่ได้มีความคืบหน้าเลยเนี่ย
วันนี้ได้คุยกันอีกครั้งหนึ่งผ่านทางโทรศัพท์ใช่ไหม ค่ะ
ดาบแล้วก็ชนะชัยใช่ไหมคนขับรถ
ณวันนี้เขาสรุปกันว่ายังไงบ้างคุณเอกพบ
บอกว่า ขอเป็น สองแสนได้ไหมสองแสนแล้วจะให้สองแสนแล้วแล้วจบเลย
จากที่น้องเขาตั้งตั้งเป็นตุ๊กตาเอาไว้หนึ่งล้าน บอก ครับ

ก่อนหน้านี้เขาเขาช่วยก็คือเรื่องของ ค่ารักษาแม่กับค่า

พิธีศพแม่ค่ะรวมประมาณ
แต่ว่ามันก็จะมีที่เขามาช่วยเอาดอกไม้มาช่วยในงาน
คุณแม่จากนิติเวชมาที่ที่งานที่ที่เผาอะค่ะอันนั้นก็ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เขาก็น่าจะบวกไปในสามหมื่นเก้าที่เขาบอกว่าหกหมื่นกว่าบาท
จริงแล้วก็คือเป็น ถ้าเป็นเงินสดที่ที่นิวได้รับมาสามหมื่นเก้าค่ะ อ่า ก็
แล้วก็แค่นั้น จนตอนนี้เขาบอกว่า สองแสน ค่ะ สองแสน
สองแสนแล้วจบเลย สองแสนแล้วจบเลย ส่วนคนขับรถบอกว่า ไม่มีตังค์
ไม่มี ไม่มีอย่างเดียว
ขณะที่ทางคดี พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิตกับคนขับรถ
ครับ และส่งสำนวนไปถึงอายการแล้ว น้องได้คุยกับอายการล่าสุดไหม ค่ะ
ได้คุยค่ะล่าสุดก็คุยกับอายการอายการคือจะมีสองครั้งที่หนูคุยกับอายการ
ครั้งแรกเนี่ยอายการก็คือพอได้รับสำนวนมาแล้วเนี่ยเขาบอกคือในคดีในที่เขาอ่านเนี่ย
มันไม่ได้มีอะไรที่เชื่อมโยงกับคุณตำรวจท่านนั้นหรอกค่ะ
จะเป็นคดีที่เขาเห็นก็เป็นเรื่องระหว่างหนูกับคุณชนะชัยอะไรอย่างนี้ค่ะ
และทีเนี้ยหนูก็เลยพูดให้อายการฟังว่ามันมีแบบนี้ด้วยนะจริงๆแล้วคุณชนะชัยเนี่ย
เขามีส่วนเกี่ยวข้องมีคนนี้เป็นนายจ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ล่าสุดเมื่อวันที่สอง
หนูมีโอกาสได้คุยกับอายการอีกรอบนึงเพราะวันนั้นหนูเอารูปรถความเสียหายของรถหนูอะ
ไปส่งเพิ่มเติมให้ที่สำนักงานอายการอายการพอได้รับเอกสารก็โทรมาคุยกับหนู
แล้วอายการก็พูดกับหนูกับหนูว่าเขามีโอกาสได้คุยกับดาบตำรวจคนนี้ อ่า
แล้วดาบตำรวจท่านเนี้ยบอกว่าเขา ก็อยากช่วยคือสงสารอยากช่วยครอบครัวหนูแหละ
แต่ว่าเขาอะช่วยได้ประมาณแสนต้นต้นอันนี้คือ บอกกับอายการว่าแสนต้นต้น
อายการเนี่ยมาแจ้งมาบอกหนูแบบนี้ใช้คำว่าแสนต้นต้น อืม
แล้วก็เดี๋ยวไปคุยกันในชั้นศาลละกัน คือถ้าถ้าไม่โอเคก็ไปคุยกันในชั้นศาลก็แล้วกัน
อ่าไม่ใช่ค่ะคือยังไงคือแสนต้นต้นเนี่ยคือในชั้นศาลเนี่ยจะคุยว่าประมาณแสนต้นต้นนี่แหละค่ะ
เขาไม่ได้ยื่นมาก่อนเหมือนกับว่าเขาจะช่วยได้ประมาณนี้แต่เดี๋ยวไปคุยกันในชั้นศาล
อืมก็คือยื่นข้อเสนอว่าแสนต้นต้นแต่ยังไงให้ไปจบที่ศาล
ครับใช่ค่ะ โอ้โหเอาผมเดี๋ยวผมขออนุญาตถาม
ทนายเกิดผลแก้วเกิดหน่อยนะฮะ เผื่อจะได้ให้คำแนะนำทางคดีกับทางครอบครัวของน้องนิวแล้วก็คุณพ่อด้วยนะครับ
สวัสดีครับทนายเกิดผลครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ภาคภูมิครับ
ครับทนายเกิดผลผมมีคุณเอกพบเหลืองประเสริฐจากสายใหม่ต้องรอดด้วยนะฮะ
พี่เกิดผลสวัสดีครับ สวัสดีครับ ทนายเกิดผลถ้าถ้าเท่าที่ได้ฟังอย่างนี้เนี่ย
แสดงว่าเขาต้องไปสรุปที่ชั้นศาลไหมฮะนอกจากโหน้องเขาจะโอเคสองแสนก็ได้ตามที่ทางเจ้าของ
นายจ้างของคนขับรถที่เกิดเหตุเขาที่ก่อเหตุเขาเขาบอกมา ถ้าเขาพูดแบบนี้ต่อรองแบบนี้
ก็ชัดเจนแล้วครับว่าเขาไม่ประสงค์ที่จะเป็นไปตามข้อตกลงคือเขายื่นคำขาด
คงต้องพึ่งบารมีศาลนั่นแหละครับ คือสองแสนกับคดีแบบนี้ทนายเกิดผลผ่านมา
คงมากมายหลายพันหลายหมื่นคดีเนี่ยกับคดีแบบนี้สองแสนมันมันน้อยไปไหมฮะ
ไม่ได้หรอกครับมันเป็นไปไม่ได้หรอกสองแสนบาท
เอาง่ายดีกว่า เขาตายนะเขาเสียชีวิตนะ
ถ้าสมมุติว่าคนในครอบครัวของนายดาบคนนี้เสียชีวิตบ้าง
เขาจะคิดเท่าไหร่ เออ ไม่ใช่ว่าเอ่อ
ค่าของคนมันจะมีค่าแค่สองแสนเตียบตีเป็นเงินมันตีไม่ได้หรอก
แต่ต้องประเมินว่า ขณะที่เขามีชีวิตอยู่เนี่ย
เขายังแข็งแรงเนี่ยถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุครั้งนี้เนี่ย
เขาจะทำมาหากินได้นานแค่ไหนลูกเขาก็ยังเล็ก
ถ้ารู้เขาจริงไหมครับ แล้วก็สามีเขาที่ต้องเลี้ยงดูกันเนี่ย
อีกกี่ปี แล้ว ครับผม พี่เกิดผลถ้า
ถ้าเขาบอกว่าก็เกี่ยวอะไรกับเขาเขาเป็นนายจ้างอะ
คนก่อเหตุคือคนขับรถเนี่ยรถแต่รถเป็นชื่อเมียเขา
มันก็ความจริงนี่เขาก็รับผิดชอบเขาก็เยียวยาให้ในระดับหนึ่งแล้วนะ
เกี่ยวสิครับเพราะคุณเป็นนายจ้างไงกฎหมายบังคับว่า
กรณีที่ลูกจ้างละเมิดจากการทางที่จ้างของนายจ้าง
นายจ้างใช้ไปทำงานใช่ไหม อ่าใช่ฮะไปส่งน้ำแข็ง
กฎหมายก็บังคับว่านายจ้างต้องร่วมรับผิดกับลูกจ้างด้วย
แล้วจะไม่เกี่ยวตรงไหนล่ะครับ
ลูกจ้างทำผิดเท่ากับนายจ้างทำผิดนั่นเอง
คือคุณจะมาบอกว่าผมไม่ใช่คนขับ ไม่ได้ ไม่ได้บอกว่า
กฎหมายไม่ได้บอกว่าคุณรับผิดในฐานะคนขับนี่
คุณรับผิดในฐานะนายจ้าง คุณเป็นตำรวจคุณก็ต้องเข้าใจกฎหมายอยู่แล้ว
แต่คุณจะบ่ายเบี่ยงเบี่ยงประเด็นไปเท่านั้นเอง
กฎหมายไม่ได้ใช้คำว่ารับจ้างในฐานะคนขับครับคนทำละเมิดก็ต้องรับผิดอยู่แล้ว
ส่วนนายจ้างหรือตัวแทนตัวการก็ต้องรับผิดในฐานะลูกจ้างไปทำความผิดหรือตัวแทนไปทำความผิด
คุณจะปฏิเสธกฎหมายไหมล่ะ ว่ากฎหมายเขียนไว้อย่างนั้นจริงๆอะ
อย่างนี้ทางสำนวนคดีเขาต้องไปแจ้งข้อหากับใครเพิ่มไหมครับ
เพราะว่าตอนนี้สำนวนไปถึงอายการก็คือคนขับรถคนเดียวประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ชีวิตเนี่ย
ในคดีอาญามันก็เอาผิดเฉพาะคนกระทำความผิดอาญาครับ
แต่เรื่องนายจ้างต้องรับผิดกับลูกจ้างเป็นความผิดทางแพ่ง
ซึ่งกฎหมายบรรยัติไว้ว่าลูกจ้างละเมิดนายจ้างต้องร่วมมาผิดด้วยนะครับ
อันนี้ในคดีอาก็ว่ากันไปลูกจ้างทำผิดก็สารพิพากษาไป
ในทางคดีในทางคดีแพ่ง นายจ้างก็ต้องถูกฟ้องเป็นจำเลยที่สอง
ร่วมกับลูกจ้างซึ่งเป็นจำเลยที่หนึ่งให้รับผิดชอบชดใช้ค่าสินไหมทดแทนครับ
สามารถฟ้องแพ่งแล้วก็เรียกเพิ่มจากจากบุคคลที่เป็นนายจ้างได้อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ได้ครับ คือมันมันมีหลักกฎหมายคุ้มครองอยู่แล้วครับเพียงแต่
ว่าค่าเสียหายของแต่ละคนจะพิสูจน์ยังไงก็ว่าอีกทีนึงสามีของผู้ตายอ่า
มีนะโดยถ้าเขามีชีวิตอยู่เขาจะมีหน้าที่อุปการะเลี้ยงดูซึ่งกันและกัน
หลังจากที่เขาเสียชีวิตแล้วก็ไม่มีเขาก็ถือว่าไม่มีผู้เลี้ยงดูเขา
เขาก็มีสิทธิ์ที่จะเรียกค่าอุปการะเลี้ยงดูได้อ่า
แต่มันต้องรอผลคดีอาญาเป็นหลักก่อนเว้นแต่ว่าจะไม่รอก็ไปฟ้องแพ่งก่อน
แล้วให้สารจำหน่ายคดีไว้ชั่วคราวเพื่อรอฟังผลคดีอาญาอีกครั้งหนึ่งก็ได้
ควรจะทำยังไงดีฮะพี่เกิดผลฮะ
ถ้าผมแนะนำก็คงเหมือนนักกฎหมายทุกท่านแนะนำก็คือว่า
ในคดีอาญาก็ต้องรอให้อายการยื่นฟ้องก่อน
แต่ถ้ามันมีอายุความแค่หนึ่งปี
แล้วมันล่วงเลยมาถึงป่านี้แล้วเกรงว่า

ทันเพราะฉะนั้นถ้าอายการยื่นฟ้องเร็วและสารพิพากษาเร็วสมมุติถ้าจำเลยไม่สู้คดีนะ
แต่ถ้าจำเลยสู้คดีและใช้เวลานานกว่าหนึ่งปีต้องรีบฟ้องแพ่งก่อนโดยฟ้องลูกจ้างและนายจ้างเป็นจำเลย ภายในหนึ่งปีและแถลงต่อศาลว่ารอผลคดีอาญาก่อนก็ได้ครับ อ่าอ้าวนี่ฮะ
คุณพ่อกับน้องนิวมีอะไรที่จะสอบถามอะไรเพิ่มเติมไหมทางทางคดี
หรือว่าเท่าเท่าที่ฟังก็ก็ยังพอเข้าใจอยู่นะค่ะอ่า
คืออันนี้นิวมีนิดนึงค่ะคือคือเคยรู้คือตอนแรกนิวก็มีมีแนวคิดเรื่องการฟ้องแพ่งเหมือนกัน
แต่ว่าที่ทราบมาคือจริงแล้วการที่เราจะฟ้องแพ่งเนี่ย
ถ้าการที่เขาเป็นนายจ้างลูกจ้างกันโดยที่ถ้าสมมติว่าเขาเป็นสัญญาปากเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
คือเขาไม่ได้เป็นรูปแบบบริษัทอย่างนี้ค่ะไม่ได้มีเอกสารชัดเจนในการเซ็นว่าเป็นนายจ้างนะจ้างนายนี้ทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันในในชั้นศาลแล้วเนี่ย ถ้าฟ้องแพ่งไปอะมันจะ
พี่เกิดผลเขาไม่ได้มีสัญญงสัญญาเป็นแบบลักษณะบริษัทอะไรชัดเจนอย่างนั้นฟ้องได้ไหม
มันไม่ได้มันไม่ได้เกี่ยวหรอกครับจะมีสัญญาคือการว่าจ้างแรงงานเนี่ยมันจะใช้เป็นสัญญาและสอนหรือวาจาก็ได้แต่พฤติการเนี่ยครับ
คนขับรถขับรถทำงานให้คุณรับค่าจ้างคุณไม่เรียกว่าลูกจ้างจะเรียกว่าอะไร
มันดูจากพฤติการหรือคุณใช้เขาฟรีเหรอหรือเขารักรถคุณมาขายเหรอขายน้ำแข็งให้แทนคุณเหรอ
คุณมารับสมอ้างเองว่าเป็นลูกจ้างคุณหรือถึงแม้ว่าจะฟังไม่ได้ว่าเป็นลูกจ้าง
แต่ถ้าคุณมอบหมายเขามาก็เป็นตัวแทนคุณได้ เมื่อเป็นตัวแทนเขาเรือจ้างหรือผู้ที่เป็นเจ้าของกิจการก็อยู่ในฐานะตัวการได้
เพราะฉะนั้นไม่ว่าลูกจ้างจะทำละเมิดหรือตัวแทนจะทำละเมิด
นายจ้างหรือตัวการก็ต้องรับผิดตามกฎหมายอยู่ดีครับ

ถ้ายกเว้นแต่คุณจะบอกว่าไอ้เนี่ยมันลักรถมามาขายมาขายน้ำแข็งเอาเงินตัวเองอย่างเงี้ยคุณกล้าพิสูจน์อย่างนั้นไหมล่ะ
อ่าคือจากพฤติกรรมหรือว่าพฤติการในการใช้งานกันเนี่ยมันมันมันเห็นชัดอยู่แล้ว
เราสืบได้ครับเราสืบได้ ครับ คุณคุณคุณให้เขาไปทำงานส่งของลูก พ่อค้าแม่ค้าที่รับน้ำแข็งก็เป็นพยานได้ว่าไอ้เนี่ย จ่าย
ให้คนนี้คนนี้มาส่งของให้ทุกวัน อ่าอ่าครับพี่พี่เกิดผลครับ
วันนี้ขอบคุณนะฮะพอดีเวลาจะหมดฮะแต่ว่าได้ความชัดเจนทางด้านคดีแบบเยอะเลย
ทางครอบครัวจะได้ไปดำเนินต่อไปขอบพระคุณนะครับพี่ครับ ครับผมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับทนายเกิดผลแก้วเกิดนะฮะ
คุณเอกพบถ้าฟังอย่างนี้เนี่ยสงสัยต้องช่วยเพิ่มเติมทางทางแพ่งด้วยแล้วมั
เดี๋ยวพอดีคุยกับท่านเลขาธนกิจนะครับ
กระทรวงยุติธรรมเนี่ยเขามีทนายอยู่แล้วเดี๋ยวจะนำเรียนท่านในเรื่องนี้
ว่าให้ท่านช่วยดูในเรื่องทางแพ่งให้ด้วยได้ไหมเพราะว่ามันเป็นเรื่องของพี่น้องประชาชนเนี่ย
เอ่อเป็นผู้เสียหายเรื่องนี้โดยตรง นะครับคือต้องเรียนพี่อุ๋ยอย่างนี้เลยว่าครับ
ผมยังพุ่งประเด็นว่า นายจ้างหรือเจ้าของรถเนี่ยมีส่วนผิด
ก็พี่เกิดผลก็บอกว่าใช่เลย ถูกต้องแล้วก็ผิดซ้ำสองสองเด้งก็คือ
คุณไม่ต่อพรบตามที่กฎหมายเขากำหนดให้คุณต้องต่อ แล้วคุณเอารถที่ไม่ได้ต่อพรบอะ ครับ
ไปให้ ลูกจ้างเนี่ยใช้ไปส่งน้ำแข็งได้อย่างไร นะครับ อ่า
พอมันเกิดเรื่องเสร็จปุ๊บเนี่ย แทนที่เขาจะได้รับการเยียวยา
คือโอเคแหละเงินเนี่ยมันมันไม่ได้สามารถทดแทนชีวิตได้นะครับ
แต่ว่าเมื่อเขาเกิดการสูญเสียไปแล้วเนี่ยมันจะต้องมีการทดแทนนะครับ
มีการเยียวยาชดใช้เขาไปบ้างแต่พอไม่มีพรบปุ๊บ
คุณไม่ต่อพรบอะมันเลยเกิดปัญหาตามมามากมาย
เขาไม่ได้รับการเยียวยาใดเลยเพราะฉะนั้นคุณจะปัดความรับผิดชอบไม่ได้นะครับ
รวมถึงพี่ดาบตำรวจท่านนี้ซึ่งเป็นสามีของเจ้าของรถคันนี้
ก็ต้องร่วมรับผิดชอบในฐานะที่เป็นเจ้าของโรงน้ำแข็งหรือเจ้าของร้านน้ำแข็งเช่นเดียวกัน

เกิดผลบอกสุดท้ายฮะเห็นคุณพ่อกับน้องนิวบอกว่าทางฝั่งนั้นเขาบอกว่า
คุณพ่อบอกว่าอะไรเขาบอกถ้ามีเวลาก็ได้ข้อสรุปอะไรกันแล้วก็ให้นัดเจอคุยกับเขา
ไม่หมดเขาพูดที่นั่นว่าเดี๋ยวเขาจะมาคุยอีกที

สุดท้ายแล้วฮะ มีอะไรอยากฝากบอกถึงเขาไหมหน่อยหน่อยไหมคุณพ่อ
ครับก็ ขอร้องครับท่านดาบยังไงก็ช่วยกรุณาทำเรื่องให้มันเร็วขึ้น
ก็ดีหน่อยครับเพราะว่าตอนนี้ ที่ครอบครัวผมก็ดังเดือดร้อนมากครับ
เพราะตอนนี้ผมก็ออกไปทำงานไม่ได้มีลูกสาวทำงานอยู่คนเดียว
ผมก็ต้องดูแลหลานเช้าเย็นไปส่งโรงเรียนรับโรงเรียน ยังไงก็ช่วยกรุณาหน่อยนะครับ
แต่สองแสนมันเป็นไปไม่ได้อะ มันเป็นไปไม่ได้ ขอเป็นกำลังใจให้กันแล้วกันนะครับ
ขอบคุณมาก คุณพ่อเข้มแข็งนะฮะน้องนิวเข้มแข็งนะ ขอบคุณคุณเอกภพด้วยนะฮะ
ขอบคุณจริงครับ ขอบคุณทั้งสองท่านครับ ขอบคุณ
ท่านผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
พบกันใหม่พรุ่งนี้บ่ายสามครึ่งครับสวัสดีครับ
เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง